แต่ถ้าหากว่าไปเที่ยวมันยังไม่จุใจคุณผู้ชมแนะนำต่ออีกที่หนึ่ง
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะคะมีสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นแหล่งจุดหมายปลายทางของครอบครัวนะคะ
แล้วตอนนี้จะบอกว่าเขามีการจัดกิจกรรมในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
อังเป้าให้กับแพนด้าด้วยค่ะ
โอ้โหแพนด้าได้อังเปล่าด้วยเหรอครับ

แน่นอนเขาเป็นทูตสันธวมัยตรี
เขาถือว่าเป็นพระเอกนางเอกอีกคู่หนึ่งของสวนสัตว์เชียงใหม่
แล้วก็เป็นตัวแทนจากประเทศจีนนะ
ก็ต้องไปพูดถึงเขาหน่อยล่ะเพราะว่างานนี้ตรุษจีนที่สวนสัตว์เชียงใหม่ก็จัดใหญ่นะคะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวกัน
และแน่นอนค่ะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนี้
ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีการทำอังเปล่าเตรียมมอบให้กับแพนด้าด้วยนะคะ
นั่นก็คือนี่ค่ะแอปเปิล แอปเปิลนี่นะคะ
แอปเปิ้ลนี่นะคะเป็นของโปรดของแพนด้าช่วง
ได้อังเปล่าไปแล้วอร่อยนะคะ
ส่วนแพนด้าลินหุ้ยเองก็ได้อังเปล่าสุดโปรดเหมือนกัน

นี่มาเป็นกระสอบแล้วกระสอบเป็นรูปหมี
อะไรคะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลุ้น
หรือหมีควักมาแล้วควักมาแล้ว
เป็นกระสอบหมูแต่ว่าหมีได้นะ
มาแล้วก็คือแครอทนั่นเองนะ
ลินหุ้ยชอบแครอทช่วงชอบแอปเปิ้ล

งานนี้นะนายวุฒิชัยม่วงมันผอสวนสัตว์เชียงใหม่
ก็เป็นคนมอบอังเปล่าให้กับแพนด้าทั้งสองตัวนั่นเอง
นักท่องเที่ยวประชาชนคนมารอชื่นชมก็แม่ชื่นอกชื่นใจ
ไปด้วยที่น้องมีแพนด้าได้รับอังเปล่า
ไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าน่ารักขนาดไหน
นี่ไงระดับหมีแพนด้าทั้งทีนะจะได้รับอังเปล่าทั้งที

แต่มีแพนด้าได้มาเป็นกระสอบเลย
คุณชนะคะดิฉันอยากเป็นหมีแพนด้า
อยากได้อังเปล่าเป็นซองเป็นกระสอบใหญ่
ไอ้ที่ได้เป็นกระสอบใหญ่มันไม่ได้มาเป็นซองนะ
แต่มันมาเป็นอย่างนี้ผลไม้คุณจะเอาไหมล่ะ

โอ้โหกินกันจนฟันเหลืองเลยแครอท

โอ้กินเงินจนหัวเป็นแครอทเลย
พื่อสุขภาพก็ว่ากันไปนะแต่ว่า
คนเขาดูแล้วเขาก็ชื่นชอบ
ว่ากว่าจะแบบงัดกับสอบออกมากินได้ทุลักทุเล
จะไปช่วยก็ไม่ได้เสียต้องเอาอกเอาใจช่วยเขา
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ได้กินผลไม้สุดโปรดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ดีใจด้วยกับช่วงนะคะ
ที่ได้อังเปล่าไปแล้วเพราะว่าเกิดเป็นช่วงยังได้อังเปล่า
เกิดเป็นใบตองเหล้าอังเปล่ายังไม่มีเลย

ข้างคุณได้ยินใช่ไหม

เฮียนะคะ เดี๋ยวดู